ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องน่าเห็นใจคุณป้าวัยหกสิบห้าค่ะ
คุณป้าเนี่ยเขามีลูกสองคนคนโตเป็นใบ้สติไม่สมประกอบ
ส่วนคนเล็กเสียชีวิตแต่ปรากฏว่าคุณป้าเขาบอกว่ามีสตางค์ติดตัวแค่ร้อยเดียวเอง
ไม่มีเงินรับศพกลับบ้านเพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนา
ทีนี้ค่ะต้องชื่นชมทางกู้ภัยกู้ภัยบอกว่างั้นไม่เป็นไรคุณป้า
เดี๋ยวกู้ภัยช่วยเหลือทุกอย่างเลยรับศพออกมาเคลื่อนศพไปถึงบ้านเกิด
แล้วก็เนี่ยทำพิธีอะไรให้เสร็จสับแล้วก็ภาพที่เห็นเป็นภาพที่คุณป้ากอดทางกู้ภัย
คือขอบคุณกู้ภัยที่มาช่วยอะค่ะคุณป้าสังเวียนวงจันทร์อายุหกสิบห้านะคะ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างรัตนัตรัยจังหวัดสระบุรี
เพราะคุณป้าบอกว่าซึ้งใจจริงจริงและขอบคุณมากมากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้มันมีอยู่ว่า
ลูกชายของคุณป้าสังเวียนเนี่ยค่ะเสียชีวิต ที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะ
แล้วคุณป้าไปรับศพคุณป้ากับลูกสะพ้ายเนี่ยมีเงินติดตัวร้อยเดียวอะค่ะ
คุณป้าเลยบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงจริงก็เลยติดต่อไปขอความช่วยเหลือที่กู้ภัย
บอกกู้ภัยว่าเนี่ยป้าไม่มีเงินจริงอยากช่วยให้นำรถรับศพลูกชายกลับไปทำพิธีที่บ้านได้ไหม
พอจะช่วยเหลือได้ไหมพอทางกู้ภัยเขารู้เรื่องเขาช่วยเหลือทุกอย่างเลยนะคะ
ก็เลยเป็นภาพอย่างที่เห็นที่คุณป้าขอบคุณทางกู้ภัยแล้วก็ภาพนี้ถูกแชร์กันไปในโลกออนไลน์นะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับทีมกู้ภัยที่ให้ความช่วยเหลือนะคะครับ
นายนันทชัยเจียมเจริญค่ะเขาก็เล่าให้ฟังว่าช่วงกลางดึกสามกันยายนที่ผ่านมา
ลูกเพจทักไปขอความช่วยเหลือ
บอกว่าคุณป้าอายุหกสิบห้าไปรอรับศพลูกชาย
ทั้งเนื้อทั้งตัวมีอยู่ร้อยเดียว
ลูกทีมกู้ภัยก็เลยช่วยกันตรวจสอบว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
เพราะต้องตรวจสอบก่อนว่าคุณป้าลำบากจริงไหม
พอตรวจสอบแล้วเนี่ยโอ้โหรู้เลยว่าคุณป้าลำบากจริงลำบากมาก
บ้านที่อยู่ไม่มีไฟฟ้าใช้ด้วยซ้ำ
ลูกชายอีกคนนึงก็พิการเป็นใบ้สติไม่สมประกอบด้วย
ก็เลยตัดสินใจให้ความช่วยเหลือแล้วก็แชร์เรื่องนี้ไปในโลกออนไลน์ค่ะ
แฟนเพจทักมาทางแชทว่าอยากจะได้รถเคลื่อนย้ายศพ
แล้วก็โรงบริจาคแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายมีไหมคะประมาณนี้
ผมก็เลยถามเหตุผลไปว่าเพราะอะไรอะไรยังไง
แกก็เลยส่งรูปของยายสังเวียนมา
ส่งรูปมาส่งรูปยกมือขอร้องอะไรประมาณนี้
ผมก็เลยถามต่อว่ารบกวนส่งบัตรประชาชนของของคนเสียชีวิตมาให้หน่อย
แล้วก็ส่งบัตรประชาชนคุณมาด้วยถามว่าทำไมต้องให้ส่ง
คือผมบางทีผมก็กลัวกลัวมีหลอกอะเนอะมีแกล้งอะไรประมาณนั้น
หลังจากที่เช็คได้เรียบร้อยปุ๊บ ผมเช็คแล้วว่าโอเคเป็นเป็นเรื่องจริง
ผมก็เลยประสานงานทีมงานพร้อมกับเอาเฟซบุ๊กเนี้ย
ไปถามถึงยายคนนี้ไปถามคนที่รู้จักว่ารู้จักยายคนนี้ไหม
เขาบอกว่ารู้จักจนจริงอ่าโอเคในเมื่อจนจริง
แล้วที่ผมได้ยินเพิ่มเติมจากที่ผมถามข่าว
เขาบอกว่าบ้านยายไม่มีไฟฟ้าใช้ด้วย เลยพาให้พวกเราสงสัยอะไรประมาณนี้
นัดหมายกันว่าวันที่สี่จะมากัน ประมาณนี้ครับแล้วก็วันที่สี่ก็ถึงไปช่วยเคลื่อนย้ายศพ อืมเนี่ยค่ะกู้ภัยเขาก็ต้องรอบคอบตรวจสอบก่อนว่าลำบากจริงไม่จริงยังไง
เขาก็พร้อมให้ช่วยเหลือนะคะถ้าเกิดว่าลำบากจริง
ของเราค่ะก็ไปที่งานศพของลูกชายคุณป้านะคะงานศพของนายสมพงศ์วงจันทร์ที่วัดวงแพรอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
ก็ไปเจอกับคุณป้าสังเวียนคนที่ขอให้กู้ภัยช่วยเหลือค่ะ
ที่เห็นภาพไปกอดกับเจ้าหน้าที่อะนะคะคุณป้าก็เล่าให้กับนักข่าวของเราฟังว่าตัวเองเนี่ย
จริงแล้วมีลูกชายสามคนคนโตหายออกจากบ้าน คนรองพิการร่างกายไม่สมประกอบ
คนเล็กก็คือนายสมพงศ์นี่แหละที่เสียชีวิตและคนเล็กนี่แหละที่เป็นเสาหลักของครอบครัว
คอยหาเลี้ยงทุกชีวิตในบ้านตอนนี้เสียเสาหลักของครอบครัวไปก็ไม่รู้จะทำยังไง
ทุกวันนี้คุณป้าสังเวียนบอกว่าก็หูตาฝ้าฟางอะค่ะสุขภาพก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ก็ได้แค่เก็บผักขายวันหนึ่งได้เงินแค่สามสิบสี่สิบบาทอะคุณป้าเก็บผักขายเนี่ย
ตามทุ่งนาขายได้กรัมละสองบาทคุณภาคภูมิก็ได้แค่เงินคนชะลาหกร้อยบาทต่อเดือนนะคะ
แต่เบื้องต้นตอนนี้คุณป้าสังเวียนบอกว่าขอบคุณทุกฝ่ายที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือจากเหตุการณ์นี้นะคะ
ยายเก็บผักอะเนอะวันหนึ่งก็ได้สี่สิบบาทยายก็แบ่งซื้อไข่ซะยี่สิบยี่สิบนี้
ยายก็ซื้อขนมให้คนใบ้สิบบาทสิบบาทนี้ยายก็เก็บไว้พรุ่งนี้เผื่อยายไปหาไม่ได้
อยากจะขอขอบคุณมากที่ว่าช่วยเหลือยายได้มาแบบนี้นะ
ยายก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงยายตื้นตันนะ
ขณะที่นางสาวกัญญารัฐเหล่าคาภรรยาของนายสมพงศ์นะฮะ
บอกว่าในวันนั้นตัวเขากับ คุณป้าสังเวียนหรือว่าคุณยาย
ก็มีเงินรวมกันไม่ถึงพันบาทนะครับ
ซึ่งเงินจำนวนนี้ไม่พอกับค่าใช้จ่ายของโรงพยาบาลด้วยซ้ำ
ไม่รู้จะทำยังไงหากไม่ได้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างรัตนไตร

และสำคัญที่สุดก็คือต้องขอบคุณความช่วยเหลือจากทุกคน
หลังจากที่ รู้เรื่องนี้ผ่านทางช่องทางต่างโดยเฉพาะทางสังคมออนไลน์
ทุกคนก็ช่วยเหลือมาซึ่งเปรียบเสมือนการต่อชีวิต ให้กับคุณยายในชีวิตบ้านปลาย
จะได้อยู่อย่างสุขสบายขึ้นแม้จะขาดเสาหลักของครอบครัวไปแล้ว
ก็ยังมีความช่วยเหลือจากคนไทยที่ช่วยบริจาคเงินเข้ามา

ตอนนี้พอเสียชีวิต
เขาก็บอกว่าต้องมีค่าใช้จ่าย
มันมีมาตอนนั้นเลยค่ะตอนกลางคืนเลยตอน
จะเอาศพออกประมาณตีหนึ่งนะคะได้ศพออกค่ะ

ตอนนี้พี่สาวพี่ตามไปตามหลัง
พี่ก็เลยเอาหกร้อยขึ้นมา
แล้วก็เอาหนึ่งร้อยหนึ่งของยาย
แล้วก็ยืมพี่สาวที่เหลือให้มันพอพันหนึ่งร้อยไปจ่ายเขานะคะ
อันนี้อยากบอกมากเลยขอบคุณไปทางที่สว่าง
ทุกครั้งที่เราไปเช็คเงินนะคะว่าเข้ามาเท่าไหร่
เราก็จะฝากขอบคุณไปที่สว่างขอบคุณไปที่ทุกคน
แต่ตอนนั้นทุกคนอาจจะไม่เห็นว่าเราขอบคุณไปอะไรอย่างนี้
แต่ตอนนี้เมื่อพี่ได้ออกทีวีแล้วพี่ก็อยากขอบคุณผ่านสื่อทุกสื่อนะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้นะคะยุติการบริจาคเงินช่วยเหลือแล้วนะคะ
เพราะว่าคนช่วยเหลือเยอะมากจริงนะคุณภาคภูมิยอดเงินเป็นหลักล้านนะคะ
ใช่ค่ะก็เชื่อว่าจะทำให้ครอบครัวของคุณป้าสังเวียน
อยู่อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นแต่ว่าทีนี้ค่ะเงินบริจาคทั้งหมดนี้นะคะ
ก็จะมีทางหัวหน้าชุมชนไปช่วยดูแลจัดการเรื่องเงินนะคะ
แล้วก็ตอนนี้สภาพจิตใจของคนในครอบครัวก็เริ่มดีขึ้น
แล้วก็จะเริ่มใช้ชีวิตใหม่กันแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่บริจาคไป
ลูกสะพ้ายก็ถือว่าก็มีจิตใจที่ดีขึ้น
ก็พยายามใช้เงินให้ได้ประโยชน์ที่สุดก็แล้วกันนะครับ
มีฝ่ายที่เข้ามาช่วยดูแลอันนี้ผมว่าดีนะครับเพราะว่าความจริงอายุเพิ่งหกสิบกว่า

จะได้มีชีวิตที่แบบสุขสบายในบ้านปลายแบบไปถึง